ลงใต้ไปที่จังหวัดกระบีหน่อยนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายค่ะ
ดักซุ่มยิงรถยนต์คันหนึ่งนะคะ
ซึ่งคาดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นอดีตสามีของคุณผู้หญิง
ที่นั่งมาในรถคันที่ถูกยิงนั่นแหละค่ะนะฮะ

ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่รถ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดที่ริมถนนท้องที่หมู่เจ็ดตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงนะคะไปพบรถคันนี้แหละค่ะ
รถยนต์ทะเบียนกไก่ททแปดหกสามศูนย์กระบี่จอดอยู่ข้างทาง
ตรวจสอบบริเวณประตูฝั่งคนขับเนี่ยปรากฏว่ามีรอยกระสุนแบบนี้ค่ะ
รอยกระสุนปืนกระจายหลายจุดเลยนะคะคาดว่าถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
แต่กระสุนไม่สามารถทะลุประตูไปได้
ก็เลยทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
คุณดูนะแค่เข้าไปแบบนี้ค่ะไม่สามารถทะลุได้นะคะ
ผู้เสียหายสามรายประกอบด้วยคนขับรถคันนี้
ชื่อว่านายนาคินมีความสุขเป็นเจ้าของรถด้วยนะคะ
คนที่เป็นผู้โดยสารผู้หญิงสองคน
คนแรกชื่อ นางสาวนาทิพย์วันเขียวดำ
คนที่สองคือทิติมากิ่งชุ่ม
คนขับรถคันนี้ชื่อว่านายนาคินเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ขับรถยนต์คันนี้ไปรับนางสาวธิติมาจากบ้านพัก
ระหว่างขับรถยนต์มาตามถนนสังเกตเห็นแล้วนะ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับตามมาก่อนที่จะแซงขึ้นหน้าไป
โดยคนในรถยนต์เนี่ยสังเกตเห็นสังเกตเห็นตรงกันว่า
คนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คืออดีตแฟนนุ่มของคุณธิติมา
ที่เขามีปัญหาทะเลาะแล้วก็แยกกันอยู่
จากนั้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุได้มีเสียงดังคล้าย
เสียงยางระเบิดขึ้นหนึ่งครั้ง
คนขับรถรถยนต์คันที่ถูกยิงนะคะก็เลย
ลักษณะคือไปจอดข้างทางสำรวจความเสียหายค่ะ

ก็ไปเห็นว่าประตูฝั่งคนขับมีรอยคล้ายกับถูกยิงด้วยกระสุนปืน

จายเต็มพื้นถนนค่ะตรวจสอบข้างตาข้างทางเพิ่มเติมไม่พบหลักฐานมีเพียงรอยล้อรถจักรยานยนต์คาดว่าเป็นของ
ที่เข้าไปจอดในป่าละเมาะข้างทางแล้วมานั่งดักซุ่มยิงนะระยะจากจุดซุ่มยิง
ที่รถของผู้เสียหายสิบเมตรเท่านั้น

เรื่องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกซอง
เป็นปืนลูกซองสั้นใช้กระสุนเม็ดลูกปลาย
ขนาดเล็กสำหรับล่าสัตว์
ก็เลยทำให้แรงไม่พอไม่พอที่จะทะลุเข้าไปในตัวรถนะคะ
ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายทั้งสามรายไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
พุ่งเป้าไปที่ปัญหาความขัดแย้ง
ระหว่างอดีตสามีของคุณธิติมาที่มากับรถคันนี้
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้กำนันตะบนกระบี่น้อยค่ะ
ก็พอรู้แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเป็นใคร
ก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้รู้แล้วผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายหมูอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตสามีของคุณถิติมาซึ่งเขามีปัญหาส่วนตัวกัน
เลิกรากันไปไม่ถึงเดือน
แล้วหลังจากที่พอรู้ตัวว่าเป็นใครก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลกระบี่น้อยปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะคะ
แต่คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ